มาดูต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างไม่ต้องพึ่งปาฏิหาริย์ต้องพึ่งกฎหมายบ้านเมืองล้วนๆเลย นะคะสำหรับเรื่อง ราวที่มัน คาราคาซังกันอยู่แบบนี้โอ้โฮเป็นกำลังใจให้ จริงๆ ค่ะ
เมื่อวานนี้พี่หนุ่มกะลาก็เดินทางไปขึ้นสารทรัพย์สินทางปัญญาคดีละเมิดลิขสิทธิ์เพลงค่ะ
โดยหลังจากการสอบปากคำให้การจำเลยเสร็จสิ้นค่ะ
ก็คือคุณหนุ่มกะลาก็ออกมาเปิดใจว่าตัวเองเนี่ยก็รับสารภาพทุกข้อเก่าหาอยู่แล้ว
เคลียร์ไปแล้วนะคุณสิบเก้าคดีเหลือคดีที่ค้างอยู่อีกยี่สิบกว่าคดี
ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากว่าสู้นะคะพี่หนุ่ม
ไปฟังพี่หนุ่มกันค่ะ
รอการกำหนดโทษภายในหนึ่งปีนี้ก็

และผลของการตัดสินก็ตัดสินมาจากการที่
ผมไม่เคยกระทำความผิดมาก่อนนะครับ
ก็เลยรอการกำหนดโทษ
ก็โล่งอกขึ้นเฉยครับไปตามขั้นตอน

ก็ฝากให้กำลังใจผ่านมากับบันเทิงไทยรัฐ
บอกเลยว่าอยากให้ทุกอย่างจบลงด้วยดีค่ะ

จริงแล้วหลายคนก็มีปัญหาในแต่ละมุมมอง

จริงเพลงเจ้าปัญหาก็เพลงยามนะคะ
ก็จริงพี่หนุ่มเนี่ยไม่ได้ร้องเพลงนี้ตั้งแต่มีเรื่องราวแล้วนะคะ
ก็กลายเป็นว่าเพลงนี้เป็นเพลงแบบน่ากลัวไหมอะ